ติดตามเรื่องราวของสาวปูปรายากันหน่อยนะ

แต่ว่ายังคงเดินหน้าทำงานเพื่อการกุศลกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ
เตรียมจัดกิจกรรมวิ่งการกุศลค่ะ
เพื่อระดมทุนสนับสนุนและช่วยเหลือผู้ลิภัยทั่วโลก
และการกลับมาร่วมงานในเมืองไทยครั้งนี้เมื่อวาน
เขามางานอีเวนต์ในการเปิดตัว
ก็เป็นการออกงานอีเวนต์พบสื่อเป็นครั้งแรกด้วย
ปูประยาก็บอกว่ามีการพูดคุยปรึกษากันกับแฟนนุ่ม
ว่าในปีนี้จะขอใช้ชีวิตแล้วก็ลุยงานในเมืองไทยให้มากขึ้นค่ะ
เราต่างคนก็คุยกันว่าวิธีนี้
ถ้าจะให้ปูอยู่เมืองไทยมากขึ้นเขาก็ต้องมาทำงานด้วยมาอยู่ด้วย

ก็คือไปนู่นสามอาทิตย์กลับมาถ่ายนี่สองอาทิตย์
ที่ปูเว้นเวลาไปอยู่เมืองนอกก็คือปูไปเรียนการแสดงมา
แล้วก็ปูก็รู้สึกก็เรียนมาแล้วเอาสิ่งที่เราเรียนมาลองใช้ดู
แล้วก็จริงเราโตมากับละคร
เราเดินแบบเราไปเดินพรมแดงเราทำทุกอย่างแล้ว

ก็อยากจะกลับมาเล่นสักเรื่องหนึ่ง
และปูก็เป็นผู้หญิงที่เลี้ยงดูตัวเองมาโดยตลอด
และเราเป็นเสาหลักของครอบครัวเรา

เขาก็บอกโอเคงั้นก็หาทางที่จะแบ่งเวลาให้ได้

ก็คือแบบเกี่ยวกับการลงทุน สื่อออนไลน์สื่อโฆษณา หนังละครอะไรอย่างนี้ค่ะ
ปูกับคุณแมทก็อยากจะร่วมสร้างอนาคตด้วยกัน

ที่นี่มากขึ้นปีนี้ปูยังไม่มีข่าวดี
ถ้าพูดตรงเป็นปีข่าวดีเรื่องงานก่อน
เพราะว่าปูรู้สึกว่าถ้าแต่งก็ควรจะหลัง
สามสิบ เพราะสมัยนี้เราต้องแบบเหมือนสร้างพื้นฐานครอบครัวให้ แกร่งก่อน
จากการตอบคำถามปูประยาดูแบบโตขึ้นมากเลยนะคะ
แล้วก็ได้ทำงานการกุศลองค์กรใหญ่แบบนี้ด้วย

แต่ว่าก็ยังอยากจะกลับมาทำงานในเมืองไทย
ด้วยความคิดถึงกองละครอย่างที่เธอบอกนะคะ
แฟนละครก็คงจะได้ติดตามกันเร็วนี้

ทั้งงานโกอินเตอร์ทั้งงานในไทยนะคะ
ตอนนี้งานชุกมากถือว่าเป็นปีทองสำหรับปูปายากันเลยทีเดียวนะคะ